คือคนไทยไม่แพ้ใครในโลก
แต่ว่าที่หอพักนี้เนี่ย

เพราะว่าคนที่เช่าหอเขาเนี่ย

ที่เรียนอยู่มหาวิทยาลัยแถวนั้น

คุณผู้ชมคุณปุ้ยคุณต้น

ยี่ห้อดัง มันไม่ธรรมดาเลย
สะดุดตาทุกอันเลยฮะ ใช่ครับผม

ถูกโพสต์ลงในทวิตเตอร์กับข้อความบอกว่า

มึงหอพักกูเขามีอาหารแบบนี้

แล้วช่วงโควิดมีลดค่าห้องให้ด้วย
เพราะส่วนใหญ่เป็นนักศึกษาอยู่กัน
ช่วยเหลือดีกว่ารัฐบาลอีก
ผมอยากให้คุณอ่านคำที่เบอร์ภาพมากเลย อ๋อ

แล้วทุกวันเจ้าของหอจะมีไลน์มาบอกวันนี้เมนูอะไร

ตรงข้ามมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี

อยู่แถวนั้นเดี๋ยวจะย้ายหอเร็วนี้

คือคือเอาเข้ากล่องมา

งทั้งนั้นเลยนะ ไก่ทอดชื่อดังอาหารชื่อดัง
แล้วคือข้าวออกมาแต่ละกล่องเนี่ยไม่ใช่แบบกล่องโฟมตามตลาดด้วยนะ

โอ้โหอยากเห็นหน้าคุณป้าหรือคุณลุงเจ้าของหอเหลือเกิน